เขาจะเข้าป่าเนี่ยถ้าพกสิ่งของไปต้องเอาไปแค่ของจำเป็นเท่านั้น
รอดอกลุ่มนี้เขาบอกก็พวกนี้จำเป็นสำหรับผมอะ
อะไรบ้างอะ เอามาทำไมเตารีดเนี่ย
ถ้ามันยับ แล้วในป่าจะมีปลั๊กให้เธอไหม โอ้ย
เอ้ามีใครแปลกกว่านี้อีกไหม ฮะ
สายไฟ สายไฟ สายไฟอยู่ไหน
โอ้โห เอ้าไม่จำเป็นได้ไง

เดี๋ยวจะได้อาบน้ำหรือเปล่าก่อน
เตรียมมาขนาดนี้

แล้วก็เมื่อกี้หม้อหุงข้าวก็มีครูฝึกถามเลย

ผู้หญิงก็จะแบบเตรียมพร้อมอย่างนี้เนอะ

โอ้แต่ละคนก็เอามาแต่ละอย่างนะ
ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นกันบอก